เอ้าไปกันต่อนะคะเมื่อกี้อยู่ที่สุรินทร์
จะพาคุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชกันบ้าง
ภาคใต้นะแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ทะเลนานาชนิด
ซึ่งมันไม่ได้มีแค่สัตว์ทะเลค่ะ
เมื่อชาวประมงสองคนต้องตกตะลึง
เมื่อไปเจอก้อนประหลาดก้อนนี้
อ้าวค่อยเปิดในกล่องออกมาเลยจ้ะ
เพราะว่าในกล่องนี้มีก้อนพวกนี้อยู่
เฮ้ยมันคืออะไร

มันก็เหมือนนะแต่
สองหนุ่มชาวประมงนี้เขาก็ไปถามผู้รู้
ปรากฏว่านี่คืออ้วกวาน

มันคืออ้วกวานค่ะคุณผู้ชม
มีขนาดเล็กขนาดใหญ่รวมกันแล้วสิบสองก้อน
น้ำหนักสามกิโลกรัม
อ้วกวานมันคืออะไรเราก็ไปสอบถาม
คุณพี่รอหมานหลงจิและคุณพี่สารสฮาซันเกิดลาบ
ทั้งสองเป็นชาวประมงที่ตำบลท่าสารา
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช

พี่เขาบอกว่าตอนที่พี่เขาตระเวนจับปลา

เป็นสีประหลาดเป็นก้อน
สีขาวบ้างสีคล้ำบ้างเนื้อเนียนลื่น

พี่เขาบอกตั้งแต่จับปลามาไม่เคยเห็นเลย
ก็เลยหยิบมาดูแล้วก็เก็บเอามาถามผู้รู้ในหมู่บ้าน
กูรูก็โอ๊ยไอ้ก้อนนี้เหรอไม่ใช่แปลกประหลาดอะไรหรอกเขาเรียกว่า
พันทะเล หรือบางพื้นที่ก็เรียกอ้วกวานนั่นแหละหรือบางพื้นที่ก็เรียกขี้วาน ขี้วานหรืออ้วกวานหรืออำพันทะเลเนี่ยนะคะ
มันเป็นผลิตผลที่มาจากการสำรอกหรือว่าการขับถ่ายของวาน
ซึ่งมันก็จะมีส่วนประกอบของคอเลสเตอรอลไขมันถึงร้อยละแปดสิบ
แล้วก็ยังมีสารเคมีต่างที่มาจากธรรมชาติ
ทำให้มันมีกลิ่นค่ะแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้
ทุกวันนี้นะ ถ้าพื้นที่ไหนมี ถ้าเขามีการขายเนี่ยจะขายได้ราคาสูงด้วยนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเอาไปทำเป็นหัวเชื้อน้ำหอมอืม
เป็นที่ต้องการของตลาดมากแล้วเขาบอกเลยนะว่านี่เก็บได้แบบนี้นะ
เอาไปขายได้เลยเพราะว่าเขาต้องการกันเยอะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีคนเคยพบสิ่งนี้นะคะในพื้นที่เกาะสมุยสุราธานี
ในพื้นที่จังหวัดสตูนก็มีภูเก็ตก็มี
แต่ที่นครศรีธรรมราชนี่ถือว่าเป็นการพบครั้งแรกเลย
คือไปขายแล้วมันแพงเนี่ยนะคำถามคือ ค่ะ
มันแพงสักเท่าไหร่ อ่ามันต้องแพงสิคะ อืม
เขาบอกว่าขายได้มากถึงสิบถึงร้อยล้านเลยนะ
ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ นะเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ทองคำลอยน้ำมาเป็นลาบลอยของ คือมันเหมือนมันมีมูลค่ามหาศาลเลย
เขาบอกว่าเวลาที่จะเจอบางทีเนี่ยมันลอยมาติดชายฝั่งเอง
นั่นไงเป็นเขาเรียกว่าทองลอยมาลาบลอยมาเป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่แหละลาบลอยของคุณคิดดูสิโอ้โห
บางทีบางคนคิดเห็นแล้วไอ้พวกปลาวานหน้า
มีเก็บเอาไว้จะได้ไปขายได้เงินได้ทอง
ลงทะเลไปรอปลาวานอ้วกออกมานี่ไม่ได้ ไม่ได้นะคะคุณ
คุณจะเอาอะไรอาหารแสลงไปให้ปลาวานก็ไม่ได้
ได้เขาจะออกมาของเขาโดยธรรมชาติ
เป็นโชคดีของเขาแล้วกันนะที่เขาจับได้เขาหาเจอค่ะ